สวัสดีครับ เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับก่อนที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
เพราะว่าตอนนี้เองสภาพอากาศทั่วไทยหลายพื้นที่นะครับ
ทางตอนบนจนถึงตอนกลางคงต้องเตรียมรับมือกับความแปรปรวนลักษณะอากาศอย่างหนักเลยทีเดียว
ปัจจัยสำคัญก็คือการก่อตัวของไซโครนครับก่อมาสองวันแล้วนะครับ
ขณะนี้เองไซโครลูกนี้พัฒนาความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยล่าสุดจากการตรวจสอบพายุลูกนี้นะครับมีชื่อว่าไซโคโลนูนะครับเป็นภาษามาลดีฟแปลว่าเชือกป่าน
ตอนนี้เองกำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณชายฝั่งทางที่ตะวันออกของเมืองวิสาขปัตตนามประเทศอินเดีย
มีทิศทางเคลื่อนที่เรียบชายฝั่งมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
จุดหมายปลายทางของพายุลูกนี้ถ้าหากเราไปดูจากคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีก็จะพบว่า
มีการเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งนะครับบริเวณแนวรอยต่อระหว่างประเทศเมียนมาแล้วก็บังกลาเทศแน่นอนครับ
พายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรงนะครับ
แต่ด้วยกำลังความรุนแรงรวมไปถึงความใหญ่ของพายุลูกนี้จึงสามารถที่จะเหนี่ยวนำให้บางจุดบางพื้นที่ได้รับผลกระทบจากหางของพายุลูกนี้ด้วย
มีพื้นที่ไหนบ้างที่เป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องเจอกับฝนที่ตกอย่างหนักลมแรงที่เป็นผลพวงมาจากพายุลูกนี้
วันนี้อยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันดีนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเฝ้าตรวจสอบอย่างใกล้ชิด
โดยพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับรวมไปถึงในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ
ชบูรณ์ลำพูนแล้วก็ลำปางนะครับ

จังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาลสกลนครนครพนมมุกดาหารครับ
ชัยภูมินครราชศรีมาบุรีลำอุบลราชธานี

พื้นที่เลยทีเดียวคงต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
สุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ
ฝั่งตะวันออกก็ประกอบไปด้วยระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราด
พื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่ในวันนี้ต่อเนื่องนะครับ
จนถึงสุดสัปดาห์ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องเฝ้าตรวจสอบกันหน่อย
เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้รับอิทธิพลจากหางของพายุไซโครนลูกดังกล่าวนะครับ
โดยถ้าหากเราคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีวันนี้ตลอดทั้งวัน
อย่างที่ได้บอกไว้แล้วครับว่าสถานการณ์ฝนนั้นจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นก่อนที่เราจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
โดยจากการคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไปจุดแรกที่จะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้
ก็คือบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากนั้นก็จะเป็นคิวของบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างภาคตะวันออกเช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
เนื่องจากว่าหลังจากนี้หลังจากที่พายุนั้นเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการเหนียวนำ
ทำให้เกิดกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวนั้นแรงขึ้น
ดังนั้นฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะเริ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องของการเดินเรือครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ปัจจัยของพายุลูกนี้ที่มีการเหนียวนำทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกระแสลม
กลายเป็นกระแสลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ในวันพรุ่งนี้
นั่นก็หมายความว่าถ้าหากมีการ พัดของกระแสลมแบบนี้ต่อเนื่องติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน
กรมบุตุนิยมวิทยาก็จะประกาศให้เมืองไทยของเราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
และแน่นอนสิ่งที่จะตามมาก็คือความรุนแรงของคลื่นที่จะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ดังนั้นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวรวมไปถึงเดินเรือคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป คาดการณ์ว่าบางพื้นที่นั้นคลื่นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
วันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับแต่ว่าโอกาสเกิดฝนตกนั้นยังคงน้อยอยู่นะครับวันพรุ่งนี้
โอกาสเกิดฝนนั้นค่อนข้างที่จะไม่มีนะครับ
ก่อนที่จะมาตกอย่างหนักตกอย่างต่อเนื่อง
อ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณตอนกลาง
ของประเทศไทยหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
คงต้องเฝ้าตรวจสอบรวมไปถึงติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป